สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชกระแสรับสั่งนะคะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่ง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการพระราชทานแนวทาง
ให้เจ้าหน้าที่นั้นไปเร่งช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย
ให้กลับมาดำรงชีวิตมาประกอบอาชีพโดยเร็วด้วย
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
ระบุว่ารัฐบาลน้อมรับพระราชกระแสรับสั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานแนวทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
แก่ผู้ประสบภัยให้กลับมาดำรงชีวิตและประกอบอาชีพโดยเร็วที่สุดค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวทางไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะไป บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ

โดยหลังจากสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายนั้น
ก็จะเป็นช่วงการฟื้นฟูและเยียวยานะคะ
โดยเฉพาะการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหาย
รัฐบาลเองก็พร้อมเยียวยาอย่างเต็มที่
หากสถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายอยู่ในระดับที่สามารถสัญจรได้
ผลเอกอนุพงศ์ระบุว่าจะลงพื้นที่ไปพบปะประชาชน

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องประเมินสถานการณ์จากพื้นที่หน้างานอีกครั้ง
คำให้สัมภาษณ์นี้นะคะมีขึ้นหลังจากที่คณะองคมนตรี
เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็รับฟังรายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ซึ่งในที่ประชุมก็มีการประชุมวีดีโอคอนเฟรนซ์
ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ

คราวนี้ก็คิดว่าจากข่าวสารทุกด้าน
ก็ตรงกันว่าน่าจะมีความรุนแรงมาก
พวกเราซึ่ง รับพระราชทานพระราชกระแสพร้อมๆกันกับท่านปรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็
เป็นห่วงแล้วก็มาเยี่ยม

ก็ถือเป็นโอกาสอันดีของพวกเราที่จะได้รับฟัง
ผลการประชุมต่างไปด้วย
และย้ำว่าเรามาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยี่ยน
และให้กำลังใจผู้รับผิดชอบผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่าย
รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมงานของท่านในจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดด้วย
รวมทั้ง ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีด้วยครับ
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าการหารือครั้งนี้
เพื่อให้คณะกรรมการปภจังหวัดได้ประเมินว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ
โดยนโยบายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในขณะนี้คือไม่ใช่แค่แจ้งเตือนเท่านั้นนะ
เมื่อถึงการตัดสินใจที่จะต้องดำเนินการอย่างเช่นห้ามออกเรือทะเล
การเตรียมอบพยพคนกรณีดินถล่มเนี่ย
ก็จะต้องรับข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็สั่งงานให้ประชาชนได้รับทราบทันที
พร้อมย้ำทุกหน่วยงานในพื้นที่ค่ะว่าต้องบูรณาการการทำงานกันอย่างใกล้ชิด
เพราะข้อมูลโดยละเอียดแต่ละพื้นที่นั้นก็แตกต่างกันด้วยนะคะ
ขณะที่อธิบดีกรมทรัพยากรธรณียืนยันนะคะ
พร้อมที่จะแจ้งเตือนและอบพยพชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัย
จากน้ำฝนที่สะสมจนคาดว่าจะมีดินโครนตามมาด้วยนะคะ

แล้วก็ในช่วง ทั้งสิบจังหวัดที่ได้มีการประกาศไปแล้วนะครับ
ก็ในจากการติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่จะมีความเสี่ยงนะครับ
ที่ยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยดินถล่ม
ก็จะมีที่จังหวัดสุราธานีนะครับ
จังหวัดพัทธลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งจะมีจำนวนอำเภอทั้งสิ้นนะครับ
สามสิบสองอำเภอนะครับเจ็ดสิบสี่ตำบลแล้วก็สามร้อยสี่หมู่บ้าน
ซึ่งทุกหน่วยงานทุก อำเภอนะครับตำบลหมู่บ้านเนี่ย
ที่มีการจัดตั้ง เครือข่ายป้องกันเฝ้าระวังดินถล่มได้รับการฝึกอบรมนะครับ

ก็ถ้าหากมีปริมาณฝนเนี่ยเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ

ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรภายในหนึ่งวันนะครับ ก็จะมีการอพยพนะครับ
ก็เป็นคำเตือนของหลายหน่วยงานนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เผชิญอยู่ก็คือเรื่องของฝนฟ้าที่มันตกลงมา

แต่หลังจากนี้ดินโครนถล่มต่างจะเป็นผลกระทบตามมา

แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ถอดบทเรียนมาจากที่นราธิวาสกับปัตตานี
เพราะว่าแค่พายุปลาบึกเคลื่อนผ่านทางทะเลนะ

ยังมีปริมาณน้ำฝนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตรเลย
แต่ทีนี้ตอนนี้ปลาบึกมันอยู่บนพื้นดิน
อยู่ที่นครศรีสุราชแล้วก็อยู่ที่กระบี่

แล้วก็ดินโครนถล่มต่อไปนะครับ